เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทางด้านเอมมี่เอง

ที่สำนักงานทีมงานทนายประชาชนจังหวัดสมุทรสงคราม
โดยเปิดใจถึงบทเรียนราคาแพงที่ผ่านมา
ด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างเศร้าเลยทีเดียวค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้ออกมาค่ะ
แต่ว่าอยู่ข้างในก็ไม่ได้ว่าสบายนะคะ
หนูก็คิดถึงแม่รู้ว่าแม่กับพี่ตั้มก็ช่วยหนูถึงที่สุดแล้วค่ะ
หนูก็หนูยอมรับว่าหนูแบบผิดจริงที่หนูไปเสพ
แต่ว่าหนูรู้ว่าหนูไม่ใช่คนดีแต่หนูก็ก็จะไม่ทำอีกแล้วอะค่ะ ค่ะหนูขอโทษผู้ใหญ่ทุก
จริงๆนะคะ ที่เคยให้โอกาสหนูและที่หนูทำตัวไม่ดีหนูขอโทษทุกคน และหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตที่เคยทำ มาหรือเปล่าใช่ร้าย แรงที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
สำหรับบทลงโทษข้อหาสารเสพติด
สารตัดสินจำคุกสามเดือนปรับ ห้าพัน บาท
รอลงอายาสองปีนะคะแล้วก็ต้องรายงานตัวทุกสามเดือนภายในหนึ่งปี
และทำงานบริการสังคมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งทางด้านทนายสิทธาเองก็บอกนะคะว่า
ต่อไปนี้เนี่ยเอมมี่คงจะไม่ไปออกรายการไหนแหละ
คงจะทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อสาธารณชนซะมากกว่านะคะ
คือน้องเองก็เปิดใจนะคุณว่าตลอดเวลาที่อยู่ในคุกเนี่ยนะ
เจอคนแบบหลากหลายรูปแบบมีทั้งคนติดโรคมีทั้งนั่นนู่นนี่นะคะ
แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่น้องบอกว่าได้บทเรียนราคาแพงแล้วก็ทรมานมาก
เชื่อว่าบทเรียนครั้งนี้จะทำให้เธอมีอนาคตที่ดีขึ้นเพราะว่าจำแล้วก็จะไม่ทำเรื่องอะไรไม่ดีแบบนี้อีกแล้วนะคะ
ส่วนทางทนายเองเขาก็บอกเอาไว้ว่าไม่ได้ช่วยให้น้องผิดเป็นถูก
อะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิดแล้วตัวเอมมี่เองเนี่ยก็มีการรับสารภาพไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ในช่วยในเรื่องของที่บอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้ขาย น้องแค่เสพเท่านั้นนะคะประเด็นนี้
เอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดเลยจะดีที่สุดนะคุณผู้ชม